เราไม่ได้เป็นศิลปิน เราเหมือนเป็นนักร้องเฉยๆ
เพราะว่าคนที่มาจ้างเราเขาก็แบบอยากให้เราแบบใส่ชุดไปร้อง
บางงานก็คือแบบใส่หน้ากากเลยได้ไหม
แล้วแบมก็จะรู้สึกว่าเราฉันทำอะไรอยู่วะ
จนกระทั่งมันมีจุดที่มันแบบแย่สุดๆเลย
เหตุการณ์ครั้งแรกมันคือการที่เราเหมือนแบบหลับอยู่
แล้วก็หัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นเร็วอะไรเงี้ย

ใช่เหมือนแบบเรากำลังเล่นเครื่องเล่นอยู่
แล้วเราก็ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะตายอะไรอย่างเงี้ย
รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรา
ผ่านเสียงแล้วก็เรื่องราวในชีวิตของเขานะคะ
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังค่ะ

แล้วก็รู้จักเธอมากขึ้นกว่าเดิม
เรียกว่าเธอโด่งดังจากรายการร้องเพลงรายการหนึ่งที่ต้องอยู่ใต้หน้ากาก
อ่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าพูดชื่อรายการได้หรือเปล่านะคะ
หลังจากนั้นเธอก็ยังอยู่ในวงการแล้วก็ทำเพลงเป็นศิลปินมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ขอต้อนรับน้องแปมอัญชิสาสินประการผลค่ะ

น้องแปมนะคะ หรือว่า หรือว่าอะไรดีมีฉายาไหม ค่ะ
ฉายาส่วนใหญ่คนก็จะเรียกหน้ากากโพนี ห่ น้ากากโพนี่
ใช่หรือไม่ก็เรียกแปมไกอาที่เป็นชื่อวงเก่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อวง
เพราะว่าเราได้สืบเรื่องราวของเธอมาแล้ว

เจ้าตัวฟังนะคะว่าเพลงเนี้ย
มันตรงกับแง่มุมไหนในชีวิตของแปม

ดูมีความอะคูสติก พอจะตรง ต้องตรงกันบ้างไหมคะ ไม่มีเนื้อ ค่ะมา เป็นดนตรีอย่าง เดียวเลย อ่า จะมีเนื้อไหมคะไม่มีเนื้อ โอเค อันนี้ก็จะเดี๋ยวจะมีเนื้อ
ด้วย มีแง่มุมไหนของเราที่เป็นแบบนี้บ้างไหมคะ สบายสบายหรือที่เขาทำมานั้นตรงข้าม ก็ มันก็มีความใกล้เคียงตรงที่ว่ากำลังหาจุดเชื่อมโยงนะคะ
ก็เป็นคนชอบชอบไปนั่งคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยชอบไปนั่งทำงานข้างนอกบ้านแล้วก็เหมือนพอได้ยินเพลงประมาณนี้ก็เราจะนึกถึงบรรยากาศในคาเฟ่แบบจิบกาแฟ ร้อนๆ ตอน เช้า อืมงั้น ก็แสดงว่าเป็น แง่มุมหนึ่งที่แบบว่า
เวลาเราผ่อนคลายเราก็ชอบฟังเพลงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม คะ แหม ใช่ ใช่ค่ะ

ตอนที่ คุยกับ ทีมงานไปเราบอกว่าเราชอบเพลงแงะ มาได้
เราเราเราชอบเวลาอยากรู้สึกว่าเข้า therapy อะไรอย่างเงี้ย
เยียวยาตัวเองจะ ชอบฟังเพลงอืม
เป็นแบบกีตาร์สบายกีต้าโปร่ง
พี่อยากรู้ว่า วันที่เราโด่งดังมากใช่ไหม
วันที่เราเริ่มรู้ตัวว่าเราโด่งดังแล้วเนี่ย คือวันไหนคะ?
ตอนนั่นนั่นคือจุดที่น้องแปมรู้สึกว่าเราเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วใช่ไหม คือ วัน ใช่

ก็จะเป็นตอนที่ปลดหน้ากากขาว

ใช่ แต่ว่าคือเราอัดไว้นานแล้วนะ อัดไว้ประมาณแบบ สามสี่เดือนก่อนหน้านั้นอ่า
แล้วก็ วันที่เทปจะออน เป็นวันที่เราตกรอบเนี่ย

ค่ะ ก็วันนั้นเราก็รู้ว่า
มันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง

ในด้าน ทุกอย่างในชีวิตหรือยังไงบ้าง ใน
ทุกอย่างเลยอาจจะไม่ใช่วันวันนั้นวันแรกอะค่ะ

ก็คือหลังจากที่เปิดหน้ากากแล้ว
แล้วก็ แปมอะได้เริ่มออกไปทำงาน

มันก็จะเป็นการออกไปทำงานแบบ
ไปกับวงไปโชว์ไปอะไรอย่างเงี้ยเนอ
แต่ว่าพอเราถอดหน้ากาก
มันเหมือนแบบงานมันเข้ามาหาเราคนเดียว
แล้วก็ได้ออกไปร้องเพลง

ได้ทำงานกับศิลปินเก่งๆ รุ่นพี่ มากขึ้น อืม
อะไรเงี้ยแล้ว ก็ มีหลายอย่างที่ต้องปรับตัวเหมือนกันนะคะ อืม
คืออย่างที่เราทราบนะว่าน้องแปม
ออกรายการนั้นเป็นซีซั่นหนึ่งของเขาเลยใช่ไหม

ดังนั้นก่อนหน้าที่เราทำวงมาเนี่ย
เราก็ยังเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่ง
แต่พอเราไปอยู่หลังหน้ากากเนี่ย

น่าจะชอบที่เราร้องเพลงกับตลก

เพราะว่าตอนนั้นเหมือนโพนี่มันก็จะเป็น feel แบบ
คนก็จะมาคอมเมนต์ว่า
เอ่อมีความกวนๆตลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเขาก็จะเดาเป็นคนที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นคนแบบนั้น
พี่อยากรู้ว่าตอนที่อยู่หลังหน้ากากเนี่ย
ที่เราเป็นคนตลกที่เราเป็นคนแบบนั้นมันเป็นตัวเราจริง ๆ เลย
ป่ะ เป็นตัวเรา เลย อ่าเป็นตัวเราอะค่ะ คือจริงๆเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นคนแบบเขาเรียกว่าไง easy going คือถ้าสมมติว่า
ลก เออเราชอบเป็นคนขี้เล่น อืม
แต่ว่าด้วยความที่บทบาทในวงเราอาจจะเป็นเป็นสาวเรียบร้อยหวานๆหน่อย เออก็จะไม่ ก็จะไม่ค่อยได้แบบ อ่า เก็บกิริยานิด
คือด้วยด้วยด้วยความที่เราไม่ได้มีคนรู้จักเยอะด้วยล่ะค่ะ

เรามีความกดดันบ้างไหมว่าเฮ้ยเรา

ซีซั่นนั้นพี่จำได้ว่ามันมีศิลปินหลาย ๆ คนที่โหเขามีผลงานโด่งดังมาก

หน้ากากออกมาจริงกระแสเราหลังหน้ากากก็ไม่ได้แพ้ใครเลยนะ
ก็แบบมีแต่คนชอบเรามากๆเลยใช่ไหมคะ
พอพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยเรากดดันไหมว่า
พอเขาเห็นหน้าเราแล้วว่าเราคือคนนี้เป็นศิลปินน้องใหม่เนี่ย
พี่ยังมีผลงานไม่มากในวงการเนี่ยเราเครียดหรืออะไรบ้างไหมเวลาเปิด
ตอนนั้นไม่เครียดเลยค่ะ แล้ว
คือเพราะว่าแบมไม่ค่อยรู้สึกแย่กับการที่เราไม่ได้เป็นที่รู้จัก
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออคือ
คือเหมือนวงมันยังไม่ได้ดังอะแล้วก็ ตัวเราก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตัวเด่นของวงว่างี้ดีกว่า
อ่าเราจะเป็น แบบสายซับๆนิดนึงอะไรเงี้ย อืม
ดังนั้นพอตอนที่มันมีกระแสเหมือนแบบใครไม่ไม่รู้จักอะใครอะ อะไรเงี้ย อืมอืม

ใช่ใช่ ไม่กล้าพูด อะไรอย่างนั้นใช่ไหมเออเออเป็น

ใช่ก็แบบก็อย่างน้อยก็ดีที่เขารู้จักแล้วไงตอนนี้
ก็แสดงว่า เรารู้สึกว่าการเปิดหน้ากากออกมาเนี่ยมันยิ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเรามากกว่า ค่ะ
ใช และยังไม่พ่ อเรายังได้ใส่ตัวเราจริงๆไปตั้งแต่ตอนที่เป็นหน้ากาก
แล้วพอไปทำงานที่บอกว่าต้องไปออกงานเล่นร้องเพลงไปคอนเสิร์ตกับ ศิลปินรุ่นพี่ที่อยู่ในซีซั่นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะอืม
เรามีความรู้สึกยังไงบ้างเฮ้ยเรากดดันไหมตื่นเต้นไหม หรือมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะตอนที่เริ่มทำงานอืม
เอ่อ คือเมื่อกี้ที่บอกว่าแบบตอนเปิดหน้ากากอะมันไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าเรายังตื่นเต้นอยู่เนาะเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยดีแล้วคนจะได้รู้จักเรา
เราเผื่อว่าเราจะได้ทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าชีวิตจริงอะมันคือหลังจากนั้นนะคะพี่มินคืออืม
คือพอเราไปทำงานกับโลกแห่งความเป็นจริงก็คือไปเจอคนที่เขาเก่งมากๆ คนที่เขาเป็นศิลปินอยู่แล้ว มี เพลงของเขาเองอืม
มีแฟนคลับ มีแฟนคลับที่แบบชอบเขาแล้วก็ชอบเพลงของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อืม
รู้ไหมตอนนั้นว่าเราเปรียบเทียบ คือเปรียบ เทียบว่าเอ้ยฉันเป็นคนนี้เธอดังอะไรอย่าง นี้ อ่า รู้รู้รู้รู้ รู้ อ่า ใช่ค่ะแบบ คือ
เราไม่ได้เป็นคนที่แบบหวานเสียงตลกอย่างเดียว
เรามีมุมอื่นๆเราแบบเราโตนะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เริ่มมีคนที่แบบห่างหายจากเราไป
พอเราทำงานไปเรื่อยๆประมาณปีหนึ่ง
คือแปมทำงานแบบเยอะมากในปีนั้นนะคะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าบวกกับมีเสียงบางอย่างด้วยแหละ
ที่เราเจอระหว่างทางอะแล้วเราก็คิดว่าเออ
เราไม่ได้เป็นศิลปิน เราเหมือนเป็นนักร้องเฉยๆอะเหมือนแบบ อืม

ใช่ ใช่เพราะว่า เพราะว่าคนที่มาจ้างเราอันนี้น่าสนใจ
เขาก็แบบอยากให้เราแบบใส่ชุดไปร้องอะไรแบบเนี้ยพี่เมย์ ใช่ใส่ชุดไป อ่า
หรือแบบบางงานก็คือแบบใส่หน้ากากเลยได้ไหม

คำว่านักร้องกับศิลปินอะความแตก ต่าง ที่ในความหมายของแปม อืม
หมายความว่ายังไงคะความแตกต่างระหว่างคำว่านักร้องเฉยๆกับศิลปิน
โอเคแปมว่าศิลปินคือคือคนที่สร้างงานด้วย
เป็นคนที่เหมือนเล่าอะไรบางอย่างผ่านผลงานของเขาออกมา
ผ่านตัวตนของเขาออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วศิลปินกับนักร้องก็คืออย่างเดียวกันนั่นแหละ
ทุกวันนี้คือความความคิดเราก็ก็อาจจะเปลี่ยนไป
แต่ว่าณโมเมนต์นั้นเรารู้สึกว่าเราเป็นแค่คนที่แบบหยิบยืมเพลงคนอื่นมาร้อง
แล้วก็เหมือน เหมือนได้เงินจากมันอะไรอย่างเงี้ย
แต่คิดว่าศิลปินคือเราจะต้องมีผลงานที่มันเล่าเรื่องอะไรบางอย่างของตัวเรา

มันใช่ค่ะมันคือความรู้สึกที่แบบ
อยากให้คนมาหาเราเพราะว่าอยากมาฟังเพลงเรา
อยากมาฟังเราร้องเพลงของเรา

นั่นแปล ว่า จะวัดกันความเป็นศิลปินกับนักร้อง ธรรมดาเนี่ยคือ ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เรามีเพลงของตัวเอง เราจะ เริ่มรู้สึกว่าเราเป็นศิลปิน มากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ อืม ใช ใช่
แล้วตอนนั้นที่เริ่มเปรียบเทียบตัวเอง กับใครก็ตามเนี่ย ค่ะ

ใช่ไม่ไม่เคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อนเลย
คือเหมือนด้วยความที่พอ พอเราเริ่มเป็นที่รู้จักอะเราก็เริ่มสนุกกับงานมากขึ้นเนาะ
เราเริ่มมีความสุขเวลาเราออกไปทำงานไปร้องเพลงมีคนมารอเจออะไรอย่างเงี้ย เอ่อ
ทำไมเราไม่เก่งเหมือนคนนั้นคนนี้ทำไมเราถึงทำไม่ได้
มันก็เลยเกิดความเครียดขึ้นมากังวลขึ้นมา
ทั้งทั้งที่รู้ด้วยนะ ว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่น มันไม่ดี ใช่ไหม รู้ไหม ตอนนั้น ไม่ตอน
ตอนนั้นคือรู้ว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่นมันไม่ดี
แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าการเปรียบเทียบในตอนนั้นอะมันก็ถูกแล้วที่เธอต้องเปรียบเทียบอะไรเงี้ย
คือมันจะมีความคิดที่แบบ มันเพราะว่าแบมอยากเป็นศิลปินด้วยล่ะค่ะ
มันกดดันตัวเองใช่ไหมอยากจะผลักอะไรของตัวเองออกมา
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นแบมเลิกคิดเรื่องการที่จะเป็นศิลปินแล้ว
ตอนที่อยู่วงแล้วแบบจะหมดสัญญาแล้วก็แบบเออไม่ไม่ไม่เป็นแล้วก็ได้แบบมันไฟมันเริ่มหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม
แล้วพอเครียดมากๆ เกิดอะไรขึ้นกับสุขภาพกายและจิตตัวเองบ้างไหมคะ? อืม
ตอนนั้นก็ มีภาวะแบบ กังวลเครียดสรวนไปหมดเล

สลวนคือเหมือนแบบ สับสนกับสิ่งที่ทำอยู่คืออะไร อะ

ใช่แล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยจนกระทั่ง จนกระทั่งมันมีจุดที่มันแบบ แย่ สุดๆเลยคือ

ลดวิตกกังวลอย่างนี้หรอ

ใช่ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมาในรูปแบบที่ เอ่อมีอาการเหตุการณ์ครั้งแรกมันคือการที่เราเหมือนแบบหลับอยู่แล้วก็อยู่ดีก็มีหัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นเร็วอะไรเงี้ยเราก็ตื่นขึ้นมา

ใช่ค่ะ คือมันจะเป็นแบบใจหวิว

ใช่เหมือนแบบเรากำลังเล่นเครื่องเล่นอยู่ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะตายอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเป็นมันเป็นอารมณ์นั้นเลยอะแล้วเราก็ร้องไห้เริ่มอ่า อ่า
คือตัวเองจะ ตายจากอาการทางกายที่วืดวาดหรือว่าจากความคิด ออกมา

อยู่แล้วเราก็ ใจมันก็วิว อ่า

เป็นค่ะเป็นเป็นอยู่ประมาณห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย

คือตอนแรกอะแปมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
คือเราก็ตกใจแล้วก็ร้องไห้ออกมา
ด้วยความที่แบบมันรู้สึกเหมือน
เหมือนหัวใจจะวายตรงนั้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอหายปุ๊บแล้วก็โอเค
นอนตื่นขึ้นมาแล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่า
เมื่อคืนเนี้ยที่เราเป็นอาการมันแบบ

อันเนี้ยมันคือโลกของคนขี้กังวลมากกว่า

ขี้นอย ขี้กลัวขี้นอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นนะคะ

ตอนนั้นอะห้านาที มันมีเป็นซ้ำซ้ำซ้ำเนี่ยเป็นไหม
หลังจากวันนั้นนะก็ไม่ได้เป็นอีกเลยนานมาก
คือคือพอโทรถามพี่สาวแล้วบอกว่า
เนี่ยฉันเป็นอันนี้นี้นี้เนี่ยเหมือนเธอเลยอะไรเงี้ย

แต่ว่าเขาก็วินิจฉัยให้ว่าแบบเธอแบบเธอยังแบบแรกๆอยู่ยังไม่ถึงขั้น ฉัน อ่า
เพราะว่าของเขามันคือไปหาหมอแล้วทานยาอะไรอย่างเงี้ย
ทานยาแบบเป็นประจำเพื่อให้มันมันหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปมคิดว่าต้นเหตุถ้าถ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้
อาการทางกายมันมาหลังอาการทางใจอะ
มันน่าจะมาจากเรื่องที่เราเครียดก่อนหน้านี้หรือเปล่า

คิดกังวลเรื่องงานกดดันตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แปลว่ามันคืออาการสะสมของความคิด ของเราเครียด
ความเครียดความกังวล ความกลัวของเราอะค่ะ
เครียดกังวล panic อยากจะทำ นู่นทำนี่ ค่ะ

หลังจากนั้นจัดการยังไงคะ?
ก็ใช้วิธีในปีนั้นเราก็ยังจัดการได้ไม่ดีหรอกค่ะพี่มิ้นแต่ว่า
แต่ก็เหมือนพยายามแบบเคลียร์ไปทีละอย่าง

คือตอนนั้นน่ะแปมมีเรื่องกังวลใจหลายอย่าง
รวมถึงเรื่องที่เรากำลังจะหมดสัญญากับค่ายเก่าด้วย
แล้วก็เราก็รู้สึก คือเราตัดสินใจไม่ได้
เพราะว่าเราก็ไม่อยาก ไม่อยากทำร้ายจิตใจใครอะไรอย่างเงี้ย
เราแบบเรากลัวคนจะไม่รักเราอะ
คือเราคิดถึงคนอื่น ตลอดเวลาจนแบบ มันทำให้เราเป็นอย่างนั้นอะ
จนแบมก็ มีปรึกษาคนนั้นคนนี้จน
เพราะว่าถ้าเราแบบมัวแต่กังวลแล้วตัดสินใจไม่ได้
เราอยากทำตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวังอะ
คนที่เจ็บที่สุดอะมันก็คือเรา
อาการมันก็มาแล้วมันก็บอกเราแล้วว่าแบบเธอทำร้ายตัว
ทำอะไรสักอย่างที่ผิดกับตัวเองมันถึงแส ดงออกมา แบบนั้นใช่ไหม อยู่ใช่
ใช่ค่ะใช่ก็เลยแบบเออต้องปล่อยวางบ้างอะไรเงี้ย
เรียน รู้มาก ขึ้น อะอย่าง เปราะ แรกเนี่ยก็คือรู้จักทำตามหัวใจตัวเองละ
จากที่เราไปแคร์คนรอบข้าง
แต่อันที่พี่รู้สึกว่า ถ้าเกิดขึ้นกับใครแล้วมันจะโหดร้ายกับจิตใจคนมากเลย
คือเรื่องการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
อันเนี้ยแปมจัดการได้หรือยัง?

ต้องบอกว่าจัดการได้เยอะขึ้นมาก
จัดการได้เยอะขึ้น มาก เยอะ ขึ้นมาก

เราให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน

มีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ?
เผื่อว่าใครที่ฟังอยู่แล้วแบบเป็นคนที่ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น

แปลว่ามันเป็นเรื่องของประสบการณ์
ประสบการณ์ที่เราแบบผ่านจุดที่มันดำดิ่งไปที่สุดแล้วอะ
แล้วเราก็ขึ้นมาได้แล้วเราก็คิดอะไรบางอย่างของเราได้
แต่ว่าทุกอย่างมันใช้เวลาหมดอะค่ะ
มันต้องผ่านกระบวนการหนึ่ง สอง สาม สี่หลาย ๆ อย่าง
ซึ่งอย่างของแปมเองแปมคิดว่ามันเป็น
มันเป็นการที่แบมพยายามทำสิ่งที่ตัวเองอะ
อยากจะทำให้ได้ครบไปทีละอย่างละอย่าง
เป็นเหมือน list ที่เราตั้งไว้ว่าถ้าเราทำนี่เช็ค

แล้วเราจะลด เปรียบเทียบกับคนอื่น ค่ะใช่
คือจริงๆวิธีนี้มันก็มันมันใช้เวลามากไปหน่อยแต่
คุณแค่ต้องแบบชอบตัวเองให้ได้อะ
แล้วเราก็ชอบตรงเนี้ยของเรามากๆ
คือเห็นคุณค่าของตัวเอง
เห็นความ เห็นความสามารถของตัวเอง ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะ ใช่มันเป็นการเหมือน ใช่ไหม

มันจะมากหรือน้อยในสายสายตาเรา

คือเราสามารถที่จะแบบเปรียบเทียบ
เรากับคนอื่นตลอดเวลา

ในตัวเองเลยอะมันก็จะไม่มีวันพอ

โหดร้าย ถ้าถ้าอาการนี้เกิด ขึ้นกับ ค่ะ
ใครใช่ไหม ใช่ค่ะใช่

ไม่มีวันจบสิ้นใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมี

ไม่ว่าเราจะแบบพยายามเก่งขึ้น

มันจะมีคนที่แบบได้ ยี่สิบสามสิบเราก็ จะไป เออ
เราก็จะเอาคนที่สิบห้าหรือยี่สิบอา

ตลอดชีวิต มันก็ เลยแบบ อืม

สิ่งที่ที่เราอยากทำ

เลนของเรากับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อืม
จริงตอนที่แปมพูดว่าแปมเปรียบเทียบ

อะไรเงี้ยนี่บอกเอ้ยคนเขามีแฟนคลับ

มันต้องมีเหตุผลนะ ที่คนเขา

แต่ตอนนั้นแล้วแหละว่า เราต้องมีความสามารถ ค่ะ

เรามาถึงตรงนั้นได้อะ
เปิดหน้ากากมาแล้วยังมีคนต้อนรับเรา

แล้วเราเป็นตัวเองแล้วมีคนชอบเราอย่างเงี้ย
ตอนนั้นนั่นแหละตอนนี้พี่ก็ยังจะพูดอยู่ว่า

ที่ทำให้แตมยังอยู่ได้อยู่ทุกวันเนี้ย

เรา รู้สึกผิดกับตัวเองมาก

มันมองเห็นแค่ว่าเราแบบแค่ข้อเสียของเรา

เรามีแบบ dark side ใช่ไหม ใช่ใช่เราเหมือนเราโดนแบบราหูอมอะ

ถ้าเราไม่ได้ทำอันนั้น

ใช่ก็คือไม่ใช่ศิลปินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

โอ้โหเราก็ร้องเพลงได้ตั้งหลายแบบหลายแนว

ย้อนมองกลับไปเรายังเสียดายสิ่งที่เรา

คือโง่ มากเลยเนาะตอนนั้น อะไรเงี้ย อืมอืม

ที่มีเพลงเป็นของตัวเอง
ยังได้ทำเพลงร้องเพลงมาถึงทุกวันนี้

อย่างเพลงล่าสุดหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเราเขียนไหม ปล่อย ปีที่แล้ว
เราเขียนด้วยค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเขียนร่วม

แต่ว่าแบมก็จะแบบขึ้นโครงมาก่อน

คือทุกเพลงที่แปมทำอะมันเป็นเรื่องของแปมหมดเลย

หรือว่าเป็นเรื่องที่เรามโนขึ้นมา

ร้อนๆณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม ตอนปีสองปีที่แล้ว ปีที่แล้วToxic นี่ก็คือ อันนี้เราพูดถึง ถึงแฟนหรือว่าถึงความสัมพันธ์ความรักหรือยังไงหรือ เปล่าคะ ปีที่แล้วค่ะ ต้นปีที่แล้วค่ะ พูด เราพูดถึงความสัมพันธ์ทั่วๆไปแล้วกันค่ะ

คนจะชอบถามว่าแบบเพลงนี้หมายถึงแฟนเหรอ
ไม่ใช่นะคะถ้าใช่ก็เลิกไปแล้ว

แต่ว่าคือจริงๆคือเป็นเป็น
เราเราเล่าผ่านเรื่องที่มันคล้ายกับว่าเป็นความรักหญิงชายแล้วกัน
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราเจอมาจากชีวิตของเรา

คือมันก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่แบมเจอตอนนั้นว่าแบบเหมือนมันมี
เขาเรียกว่าอะไรอะมีแบบพวกบทความ อืม
มันทำให้เรารู้ว่าตอนเนี้ย

เออมันเหมือนมันตอบมันตอบคำถามในใจเราว่าแบบ
โอเคก็เป็นความสัมพันธ์

ดอกจันว่าไม่ได้พูดถึงแฟนนะคะ
พูดถึงความสัมพันธ์กับคนทั่วไป
มันเป็นภาวะหนึ่งในจิตใจเราละกันค่ะ คือ

อีกฝ่ายเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเราคนเดียวที่กำลังอยู่ในสภาวะนั้น
คือทุกอย่างที่เขาทำอะมันมีผลต่อจิตใจเราแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
มันอาจจะเป็นเรื่องพลังงานด้วยแล้ว
ความที่เราแบบเอาใจไปไว้ตรงนั้นอะมาก ๆ คือ
คือไว้ใจเคารพนับถือ
รู้สึกว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแบบมันก็จะมีจุดหนึ่งที่เราแค่เขาพิมพ์มาแค่นี้
หรือเขาพูดแค่นี้แล้วเราแบบน้ำตาไหล
อะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วเป็นอย่างนั้นอยู่

โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอย่างนั้นใส่เราหรือเปล่า
เหมือนเขาตั้งใจทำให้เราเสียความ รู้สึกคือ ใช่ คือเขา
ไม่ได้ ตั้งใจหรอกแปมคิดว่าเขาไม่ตั้งใจ เปล่า
แต่ว่ามันเป็นเหมือนเหมือนเคมีบางอย่างอะค่ะที่
ที่มันอาจ จะไม่ตรงกันใช่ ไม่ต้องตรงกัน
ซึ่งแบบในปีนั้นน่ะเป็นครั้งแรกที่
อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรกแล้วหายไปนานมาก

แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยจริงด้วยอะมัน
มันเป็นลูปแล้วเราพยายามที่จะแบบ

ทั้งทั้งที่เราเรามองเห็นอนาคตว่ามันไปต่อไม่ได้อะ เออแล้ว อืม
แล้วมีแค่เราที่แบบเสียใจอะไรเงี้ย
เราก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น

คำถามสุดท้ายนะคะ มีเสียงอะไรที่แปมฟังแล้วรู้สึกสบายใจ ค่ะ
หรือว่าเสียงอะไรที่เวลาไม่สบายใจจะต้องไปฟัง ไม่ว่าจะเป็นเสียงเสียงอะไรก็ตาม อื
เสียงอะไร มีหลาย เสียง มาก อืม จะเป็นเสียงคน เสียงสัตว์ เสียงเพลงเสียงนกเสียง
มีเสียงอะไรที่ชอบฟัง ฟังแล้วสบายใจ ฟังแล้วรู้สึกดีชอบ
ร้องไห้แบบร้องไห้แบบด้วยความปลดปล่อยอย่างนี้เหรอคะ?

ค่ะ คือมัน มันเหมือนแบบไม่รู้พี่มิ้นเคยเป็นไหม
คือเวลาที่เรา เจออะไรมาเยอะๆ เราแบบท้อเราเครียดเราเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพออยู่คนเดียวอะแปมเชื่อว่ามันทุกคนมันต้องมี มันต้องมีเวลาอ่อนแออะ
มันต้องปล่อยให้ตัวเองแบบร้องไห้บ้างแบบอ่อนแอบ้าง
ยอมรับกับตัวเองบ้างว่าตอนนี้มันไม่โอเคเลย

แย่มากก็ร้องไห้ออกมาเถอะอะไรอย่างเงี้ย
กำลังมีความรู้สึกแบบนี้แหละแล้วปล่อยมันออกมา
แล้วมันก็จะเป็นการร้องไห้ที่ ไม่มีใช่ที่มีสุขภาพ

แล้วพอวันต่อไปเราก็ไปต่อได้
อย่างเงี้ย ค่ะใช่อ่ามันก็จะรู้สึกปลดปล่อยผ่อนคลายออกมา

เสียงเพลงแบบที่ทีมงานทำมา เออ ค่ะ
ฝากผลงานค่ะแปมตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนมีผลงานอะไรล่าสุดบ้างคะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปนะคะ
ชื่อเพลง Eleven Eleven นะคะไปมันชิสานะคะ
เคค่ะ ไปติดตามแปมได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
แล้วส่วนตัวล่ะคะไปติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ส่วนตัวก็ติดตามได้เอ่อส่วนใหญ่จะอยู่ใน ไอ จี ค่ะ แปมเปอร์แปมค่ะ

ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาพูดคุยกันวันนี้ ค่ะ
ถ้าใครอยากติดตามน้องแปมนะคะ ไปตามช่องทางเมื่อกี้
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ